เรื่องนี้คุณผู้ชมด้านหลังนี่กลายเป็นข่าวใหญ่เลยนะคะ
กรณีสังหารหมู่สี่ศพที่เกิดขึ้นที่ชุมพรเนี่ย
แล้วสภาพศพมีทั้งโดนยิงมีทั้งโดนเผาด้วย

ในข่าวนี้นะคะว่าคนก่อเหตุเนี่ย
โดนคุมตัวหรือยังจับได้หรือยังนะคะ
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ค่ะ
ตำรวจสพนาศักดิ์ที่อำเภอสวีจังหวัดชุมพรเนี่ยนะ
ได้รับแจ้งก่อนว่ามีคนเสียชีวิตอยู่
ตรงนี้ค่ะถนนลูกรังทางเข้าป่ายางพารา

ไปเจอศพนายประยงสมนึกอายุหกสิบเอ็ดปี
เป็นคนไทยโดนยิงเสียชีวิตอยู่
จุดตรงนี้อยู่ห่างจากถนนสายสี่สิบเอ็ดไปประมาณสิบห้ากิโลค่ะ
แล้วสภาพศพเนี่ยสวมกางเกงขาสั้นเสื้อเชิดนอนหงาย
แล้วเหมือนกับมีการเอาเขาเรียกว่าอะไรทางมะพร้าว
เอามาอำพรางร่างเอามาปิดร่างไว้
มีแผลโดนยิงเข้าที่ลำตัวแล้วก็ใบหน้าและที่แขน
เป็นรูรูยี่สิบกว่ารูอะค่ะน่าจะเป็นกระสุนลูกปลายแหละ
คาดว่าเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าสิบชั่วโมง
ห่างจากศพไปสามสิบเมตรเจอปลอกกระสุนปืนลูกซองตกอยู่สองปลอก
เมื่อสักครู่นี้คุณผู้ชมที่เราขึ้นภาพให้ดูเป็นกราฟิกนะ
ว่าเจอศพแต่ละจุดเนี่ยอยู่ห่างกันแค่ไหนนี่
เห็นไหมตรงป่ายางเพราะว่าไปเจอศพทั้งตรงบริเวณป่ายาง
แล้วไปเจอศพตรงบ้านพักคนงานด้วยนะคะ
มาดูศพที่สองหน่อยค่ะคุณผู้ชมโดนเผาเป็นตอตะโกเลย
และที่มีมอเตอร์ไซค์อยู่นั่นน่ะลักษณะศพคือคล่อมอยู่กับมอเตอร์ไซค์
ล้มทับร่างอยู่ห่างจากจุดที่เจอศพแรก
นายประยงเนี่ยประมาณสักสามร้อยเมตรได้นี่เป็นศพของชาวเมียนมานะคะ ครับ
แล้วตำรวจไปตรวจสอบที่บ้านพักคนงานเจอศพในน้องอายุสามสิบสี่ปี
ก็เป็นชาวเมียนมาโดนยิงด้วยปืนที่ไทยทอย
ซ้ายกระสุนทะลุแก้มเสียชีวิตอยู่ที่เตียงหน้าบ้าน
แล้วเข้าไปดูในบ้านเจอศพที่สี่ค่ะ
นายนายอายุห้าสิบเอ็ดปีชาวเมียนมาเหมือนกัน
โดนยิงด้วยปืนลูกซองเข้าที่ไทยทอยเช่นเดียวกัน
นี่เป็นชาวเมียนมาสามคนไทยหนึ่งนะครับ
ทีนี้ลูกของนายประยงคนตายเนี่ยนะ
ก็บอกว่าเมื่อเย็นวันเสาร์โทรหาพ่อ
โทรติดนะแต่พ่อไม่รับสายเอ๊ะพ่อไปไหน
พอมาเช้าของวันอาทิตย์ขับรถมาดู
มาถึงจุดที่เกิดเหตุก็เห็นว่าทางมะพร้าวมันปิดอยู่
เปิดดูเท่านั้นแหละถึงรู้ว่าเป็นศพพ่อ
ไม่รู้ว่าใครทำพ่อและแถมเอารถกระบะของพ่อไปด้วยนะคะ
ส่วนน้องของนายประยงก็บอกว่า
คนที่ก่อเหตุเนี่ยต้องเป็นเจ้าของสวนยางที่อยู่ติดกันนั่นแหละ
ชื่อว่าประพันธ์นาคสิริเขามีเรื่องกันมาตั้งหลายรอบแล้ว
ประพันธ์มันอันทภาณลองฟังเสียงน้องของประยงคนตายหน่อยค่ะ
ก็เขารู้เราเรา ว่า แต่ว่าเขา ตอนนั้นเขาไปที่อะ

ไปพี่สาวเขา อ่า

คือเขาลูกของป้า

คือเรื่องเรื่องที่เรื่อง เป็นเรื่องนะว่าเกี่ยวกับเรื่องผีเรื่องอะไรแบบนี้ ผ่านคนคนผ่าน อืม

คุณผู้ชมคือคนที่ทำเนี่ย
ทำห้าชีวิตนะเอาไม่ใช่สี่เหรอสี่นะ
เป็นคนส่วนอีกชีวิตหนึ่งคือหมา
ยังทำหมาเฝ้าสวนนะฮะยังโดนยิงเลยนะฮะ
ดูสิเนี่ยซากหมาอยู่ตรงนี้
แล้วทางด้านในจ้างของแรงงานเมียนมาที่เสียชีวิต
เชื่อว่าคนก่อเหตุคือนายประพันธ์เหมือนกัน
เพราะประพันธ์เนี่ยนะชอบมาข่มขู่ลูกน้อง
แล้วก็เคยกล่าวหาด้วยว่าลูกจ้างของเขาขโมยพวกขี้ยางไปขาย
พยานบอกกับตำรวจแบบนี้ค่ะว่าได้ยินเสียงปืนปั้งปั้งปั้ง
ดังมาช่วงหกโมงเช้าของวันเสาร์แล้วก็ช่วงสิบโมงเช้าอีกสองนัดนะ
คิดว่าเป็นเสียงประทัดไงตอนแรกอะแล้วตำรวจก็มีการไปขอสารออกหมายจับ
เพราะเชื่อว่านายประพันธ์ยิงแรงงานเมียนมาที่คล่อมมอเตอร์ไซค์เสียชีวิต
แล้วถามว่าเอาที่โดนเผาดำเป็นตอตะโกคืออะไรก็หลังจากเสียชีวิตแล้วคงจุดไฟเผา
แล้วก็เข้าไปยิงแรงงานอีกสองคนที่บ้านเจอทั้งหน้าบ้านแล้วก็อยู่ในบ้าน
หลังจากนั้นประยงประยงที่บอกว่ามีทางมะพร้าวมาปิดนะคะ
น่าจะไปยิงเป็นคนสุดท้ายคงจะระแวงแหละว่ากลัวว่าทั้งหมดเนี่ยจะขโมยขี้ยางไปขาย
แล้วหลังจากก่อเหตุนะรถกระบะของประยงน่ะนายประพันธ์ก็คงจะขับหนีไป
ทีนี้ศาลจังหวัดหลังสวนชุมพรออกหมายจับนายประพันธ์เรียบร้อยแล้วนะคะ
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตโอ้โหโดนหลายคดีเลย
แล้วก็พกพาอาวุธปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้านโดยไม่ได้รับอนุญาต

ส่วนรถกระบะกระบะของประยงน่ะไปเจอแล้วนะ
ตำรวจไปเจอรถคว่ำอยู่ตรงถนนสุราชนครศรีค่ะที่จังหวัดสุราช
แต่ว่าไม่เจอตัวประพันธ์แล้วดูสภาพกระบะนี่คือยับเลยนะ

ใช่ค่ะคือเจ้าหน้าที่กู้ภัยไปถึงจุดเกิดเหตุแล้วนะ ใช่
กำลังจะช่วยน่าจะเป็นนายประพันธ์ได้รับบาดเจ็บ
แต่ปรากฏว่าอาศัยจังหวะชุลมุน อยู่ก็หายไปเลย
แล้วเมื่อเช้าค่ะนักข่าวย้อนไปดูจุดที่เกิดเหตุ
ก็เจอยาดมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณคนตาย
แล้วคุณผู้ชมเมื่อตอนสิบเอ็ดโมงครึ่งนี้เอง
เราเข้าข่าวเที่ยงไปแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบ
ที่สุราธานีนี่เขาสนที่กำลังกันกับตำรวจชุมพรนะคะ
กว่านายไปปิดล้อมป่าเชิงเขาในพื้นที่หมู่ห้า
ที่ตำบลสองแพรกอำเภอชัยบุรีจังหวัดสุราธานีค่ะ
เพราะว่าอะไรเขาไปจับสัญญาณมือถือของนายประพันธ์คนร้ายได้
แล้วตำรวจตามแกะรอยไปเจอกับเพื่อนของผู้ต้องหา
กำลังขับรถไปส่งแล้วก็เอามาส่งไว้ที่บ้าน
ทีนี้ตัวประพันธ์ถอดรองเท้าทิ้งไว้
กำลังจะเปลี่ยนเป็นรองเท้าบูธแล้วก็เดินเท้าหลบหนีไปตรงเชิงเขาค่ะ
เจ้าหน้าที่ตามนี่นี่ดูสินี่คือนายประพันธ์นะ
จับกลุ่มตัวเอาไว้ได้แล้วนักข่าวถามกับประพันธ์
ถามประพันธ์เกี่ยวกับเรื่องความขัดแย้งในครั้งนี้
แล้วดูท่าทางประพันธ์นะเขาจะตอบว่ายังไง
และท่าทางเขาเป็นยังไงลองฟังค่ะ
โอ้โหนี่ยังบอกอีกเหรอว่าตั้งใจยิงสี่คนให้ตาย
ถ้าเกิดว่ามีชาวเมียนมามาอีกก็จะยิงอีก
นี่ค่ะเพราะฉะนั้นตำรวจคุมตัวได้แล้วนะคะ
นายประพันธ์ที่ก่อเหตุฆ่าสี่ศพแล้วก็ยิงหมาอีกหนึ่งตัว
ก็ต้องจับกลุ่มตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ